พาไปดูสาวคนหนึ่งค่ะเธอกินลาบเลือดปูไตแบบสดๆเลยค่ะ
ทุกคนคืออยากกินก้อยขมนะจ๊ะก็เลยสั่งห่านประจำมา
แต่ว่าแยกเลือดเนาะ มาจ้ะทุกคน เฮามาใส่เลือดกันเนาะจ้ะ
ราดลงไปเลยจ้า นี่แดงๆเลยจ้ะ
เลือดสดๆเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชี
แล้วก็ขาดไม่ได้เนาะจ้ะช่วงนี้ เมนูปูฟีเวอร์เนาะจ้ะ
กะกราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่บ่กินดิบนำเด้อจากคลิปนี้
อ่าใส่ลงไปเลยจ้า ปู fever เนาะจ้ะช่วงนี้
คนจ้า อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า

อืม อืม กระปูหน่อยจ้ะ
อืม
เขาท่าจ้ะ โอ้
ร้อนลาดลงไป ผมนึกว่าน้ำซอส เย็นตาโฟนี่แดงๆเลยจ้ะเลือด สดๆเนาะ

เลือดสดนี่แหละค่ะคุณ เอ้าบอกว่าอย่างนี้ใครไหวก็ดูไปใครไม่ไหวก็ฟังเอาแล้วกัน
แต่มันก็เป็นวิถีของคนที่ชื่นชอบเมนูอาหารแบบนี้
กะ กราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่ บ่กินดิบ นำเด้อ จ้ะคลิปนี้อะ สาวเจ้าคนนี้นะคะเธอชื่อคุณอมร ดาว ศรีเมืองหรือน้องห มวย
วันนี้เธอมาโชว์กินเมนู ลาบเลือดปูนาไต่ สด ครับ วิธี การ ทำก็คล้ายๆกับพวกเมนูลาบเลือดนะคะ อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ากุ้ง แม่ไก่
แต่ว่ากิมมิกของเขาคือจะนำปูนาตัวเป็นไต่ดุ๊กดิ๊กนี่แหละ
คลุกเคล้าเข้ากับข้าวคั่วพริกมะนาวและเลือดสดในชาม
แล้วก็หยิบกินแบบยังดิ้นดิ้นอยู่เลยอะ ดิวดิวเดวเดว
คือคุณหวยเธอบอกแล้วว่าเป็นคนอีสานแล้วก็ชอบทานอาหารอีสานอยู่แล้วนะ
ก็เลยเริ่มทำเพจนี้ขึ้นมา
และหลังจากที่ได้โพสต์คลิปนี้ออกไปนะ
หลาย คนเนี่ย ก็มาแสดงความ คิดเห็นมีอะไรเราก็เอาอัน นั้นมา กินค่ะ

เขาก็อาจจะชื่นชอบเออใส่เสื้อแบบมันก็เหมือนกันไปแหละแต่ว่า
อยากจะให้บอกว่าชื่นชอบเมนูอาหารอีสานเหมือนกันไง
หลายคนมาคอมเมนต์เธอ บอกว่าเป็นห่วงนะนี่แดงๆเลยจ้ะเลือด
เป็น ห่วง เ พราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวออกมาไงว่าอ่า ใส่ลงไปเลยจ้า

แต่บางคนก็ชื่นชมเธอว่าโอ้โหเธอช่างกล้าเหลือเกินสุดยอดจริงนะจ๊ะ
บางคนก็ว่ากันไปต่างนานเนอะ
ขณะที่กรมควบคุมโรค ค่ะ ขมอำลำ
ก็เคยแจ้งเตือน นะคะเคยบอกเคยให้ข้อมูลว่าปูนา นี่ตัวเป็นๆเนี่ย อืม ราดลงไปเลยจ้า
รวมถึงปูนาดอง แบบ ดิบก็แล้วแต่เนี่ยนะ นี่ แดงๆ เลยจ้ะเลือดสดๆเนาะ

เนื่องจากว่าในตัวปูนาเนี่ยนะคะมันอาจจะมีพญาติติดมาอยู่ก็ได้
เพราะว่ามันอาจ จะอยู่ ในสาร สิ่ง แวดล้อม ของที่อยู่ตามท้องทุ่งนาขาดไม่ได้เนาะจ้ะช่วงนี้ เมนูปู ฟีเวอร์เนาะจ้ะ

ผมคนหนึ่งที่ชอบทานส้มตำปู
แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ร้าน ก็ต้องเลือก ร้านที่ดีร้านที่เขาทำสะอาด ใส่ลง ไปเลยจ้า
เขาก็มีการเอามานึ่งก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยด้วยเหมือนกัน

ถ้าไม่สุกก็ไม่ควรรับประทานเพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้

น้ำย่อยในกระเพาะของเรามันไม่สามารถทำให้พยาธิหลายชนิดเนี่ยตายได้
ก็ต้องทำให้สุกก่อนนั่นแหละนะคะ
คือคุณผู้ชมค่ะนอกจากปูแล้วเนี่ยนะคะ
อาจจะมีปลิงอ่าเราไม่ได้กินปลิงหรอก

มันอาจจะซ่อนอยู่ในตัวปูนะคะ
ดังนั้นก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพ
ปลิงเข้าไปอยู่ในท้องเราไปกินเลือดกินเนื้อเรานะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าปิงบางชนิดอะ
มันไม่ใช่ว่าเข้าไปในท้องแล้วมันจะตายนะ
มันอยู่ดีเลยอะ มันเคยมีข่าวนะ มันเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะ ดูดเลือดลิง
ใช่ค่ะดังนั้นก็คือเอามาให้ดู

คุณก็ต้องดูให้ดีว่ามันสะอาดปลอดภัย

แต่ถ้าหากว่าดูแล้วไม่มั่นใจอย่าเสี่ยงดีกว่า

กินแบบว่าที่ปรุงสุกร้อนอะไรอย่างนี้ดีกว่า